ติดตามกันต่อในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้

มาตรการที่จะไปตรวจสอบเรื่องของการ
โฆษณาอาหารเสริมเครื่องสำอางที่หลอกลวง
บริโภคทั้งผ่านทางทีวี

ของกศชที่ร่วมมือกันกับออย.
ว่าตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างติด

ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของการแก้ปัญหาเครื่องสำอางปลอม
หรือกระทั่งอาหารเสริมที่หลอกลวงเนี่ย

ผมเกรงว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย

ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า
ถามว่าทำไมช่วงหลัง
จึงมีการทำอาหารเสริม

หลอกลวงทั่วบ้านทั่วเมืองกันไปหมด

ก่อนหน้านี้ช่องทางโฆษณา

เมื่อช่องทางโฆษณามีไม่มาก

การที่จะไปหลอกลวงประชาชน
ผ่านสื่อต่างทำไม่ได้
แต่ทุกวันนี้ช่องทางในการโฆษณา
มันมากมายมหาศาลครับ
โทรทัศน์ทั้งโทรทัศน์ระบบดิจิตอล

วิทยุชุมชนขึ้นมาเป็นพันพันเป็นหมื่น
มีระบบอินเตอร์เน็ต ออนไลน์ที่เข้ามา
ใช้ในการหลอกลวงประชาชนนี่ก็เยอะแยะไปหมด
ฉะนั้นเมื่อช่องทางโฆษณามันมีมาก

เมื่อขายได้ผู้ผลิตก็อยากผลิต

ถ้าเราควบคุมการโฆษณาไม่ให้หลอกลวง

ไม่ให้ทำให้ประชาชนหลงผิดเข้าใจผิด

ขายไม่ได้ก็ไม่มีใครที่จะลงทุนผลิตมากได้
ผมถึงบอกว่าตรงนี้แหละเป็นต้นน้ำสำคัญ

การหลอกลวงก็คือการควบคุมเรื่องโฆษณา
เมื่อวานซืนผมเล่าให้ฟังใช่ไหมครับ
ผมได้ไปเจอพลโทพีรพงศ์
พลโทพีรพงศ์มานกิจ
ท่านเป็นหนึ่งในคณะกรรมการกศธช.

มาทำหน้าที่ดูแลเรื่องผู้บริโภคแทนคุณสุพิญญา ที่ลาออกไปก่อนแล้ว
พลโทพิรพงศ์ก็ได้พูดถึงเล่าให้ฟังว่า
ขณะนี้ได้เอาเจ้าหน้าที่ของกสทช กับเจ้าหน้าที่ของอย.
มานั่งอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ดูตรวจมอนิเตอร์ดูโทรทัศน์ทุกช่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หมุนเวียนกัน ช่องไหนแพลมออกมา
แล้วถ้าออยเขาบอกว่านี่โฆษณาชิ้นนี้ไม่ได้รับผ่านไม่ได้ผ่านออย.
ไม่ได้รับจากอนุมัติจากอย.โฆษณาเกินจริงเวอร์ไปหลอกลวงประชาชน
สั่งไปยังบริษัทให้หยุดออกอากาศ
นี่ก็ถือว่าเป็นการบูรณาการที่ทำงานร่วมกันได้อย่างฉับไวครับ

ผมถามพลโทวีรพงศ์ว่ามาตรการนี้จะจะยั่งยืนแค่ไหน

จนแก้ปัญหาได้อย่างถาวร
แล้วที่เป็นข่าวมาวันนี้
ล่าสุดก็คือท่านเลขาธิการกศธชท่านถากรตันตสิท
ท่านแถลงผลว่า
ช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
มีโฆษณาเข้าข่ายผิดกฎหมาย
ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ ยี่สิบเก้า ช่อง

รายการนั้นรายการนี้ออกเวลาเท่าไหร่ยี่สิบเก้าช่อง
ออกทางวิทยุเนี่ยหนึ่งสถานี
มีรายละเอียดยิบว่าสินค้าอะไรออกทางช่องไหนเวลาเท่าไหร่
นี่ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ ที่ทันเกม
แล้วก็มีการตรวจตราได้ข้อสรุป
แล้วที่ เราเป็นห่วงกันว่า
แล้วที่โฆษณาทางอินเตอร์เน็ตทางออนไลน์
ขายของกันทางอินเตอร์เน็ตทางออนไลน์
ลักษณะโฆษณาได้โฆษณาเอา
ใครจะกระหน่ำกระหลอกลวงยังไง

ไม่มีใครเข้าไปยุ่งไม่มีใครเข้าไปเกี่ยว

ปรากฏว่าคุณถากรบอกว่า
ได้สั่งระงับโฆษณาทางอินเตอร์เน็ต
ผ่านไปแล้วมาถึงตอนนี้
นี่ดูรายละเอียดตรงนี้หน่อยนะครับ
ท่านบอกว่าจากนี้ทางสำนักงานกศธช.
จะมีหนังสือแจ้งไปยังผู้ให้บริการอินเตอร์เน็ต

เพื่อให้ดำเนินการระงับการเข้าถึง
อันนี้ก็เป็นภาษาทางอินเทอร์เน็ตเขา

คาดว่านายก่อกิจด่านชัยวิจิตร
รองเลขาธิการกศธชเนี่ย
จะลงนามในหนังสือให้ปิดกั้น
ในส่วนของเว็บไซต์ดังกล่าวแล้ว

เครื่องมือที่ใช้ในการหลอกลวงกันมากที่สุด
ทำให้สินค้าขายดีที่สุด
แล้วเมื่อขายดีที่สุดก็ผลิตกันออกมา

อันนี้ก็สบายใจไปอีกเปราะหนึ่ง
ถัดมาผมคิดว่า
นอกจากกศธชกับออยจะเกาถูกที่ขันแล้วเนี่ย
อีกเรื่องหนึ่งต้องพูดย้ำแล้วย้ำอีกว่า
มาถึงวันนี้เราก็ตรวจพบว่า
ปัญหาอย่างหนึ่งที่คนยังไม่ค่อยกลัวเกรง

ก็คือเรื่องโทษของกฎหมายครับ

ถ้าโทษทางกฎหมายมันยังไม่เข้มพอ

แต่ไม่เคยมีใครถูกจำคุกเรื่องพวกนี้
ฉะนั้นจะเพิ่มความเข้มโทษทางกฎหมายยังไง
ที่จะให้คนที่หลอกลวงประชาชน
หลอกลวงผู้บริโภคเคล็ดลาบ

และถ้าทำถ้าจะแก้กฎหมาย

ช่วงที่เป็นรัฐบาลคอสชนี่แหละ

ไม่ต้องกลัวว่าการเมืองจะคัดค้าน
แล้วทำเสียในสภานี่แหละสนชนี่แหละ

มาจากแม่น้ำสายเดียวกัน
ถ้ารัฐบาลต้องการให้แก้ไข
จับมือกันระหว่างออยกระทรวงสาธารณสุขขอคบ.

เป็นนโยบายกดปุ่มได้อยู่แล้วนี่ครับ

ถ้ารอรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง

เดี๋ยวก็จะว่ามีคนเห็นด้วยมีคนไม่เห็นด้วย
มีนายทุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเครื่องสำอาง
ดักทางไว้ไม่อยากให้เพิ่มโทษ

เดี๋ยวก็จะเป็นข้อคารหานินทาว่า

แต่ตอนนี้ยุคนี้ดีที่สุดเลยครับ
อำนาจกระชับอำนาจระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติ
เอาเลยครับ ทำยังไงก็ได้

มันเอาให้เหมือนต่างประเทศสิครับ
ผมถึงบอกว่าคนที่ไปศึกษาเรื่องนี้
อังกฤษในอเมริกาในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย
ไม่มีใครกล้าผลิตเครื่องสำอางที่ไม่ได้คุณภาพไม่ได้ออย
หรืออาหารเสริมที่อะไรก็ไม่รู้
ให้แล้วมาหลอกลวงให้ประชาชนไปซื้อไปกินไปซื้อไปใช้
แล้วสุดท้ายขึ้นมาถึงตายกันอย่างนี้

ไม่มีประเทศไหนก็ปล่อยหรอกครับ
ไม่มีผู้ประกอบการที่ไหนเขากล้าทำหรอกครับ
เพราะทำแล้วคุกคุกคุกติดคุกอย่างเดียว

แต่ของเราเนี่ยมันเหยาะแยะเหยาะแยะปรับ
โทษจำมีก็ไม่เคยปรากฏว่าใครถูกจำคุก
แล้วอย่างนี้ มันก็แก้ไม่ได้
ผู้รักษากฎหมายตอนนี้ต้องชื่นชมเขานะครับว่า

ฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องตามต่อ
สุดท้ายปิดท้ายวันนี้มาเห็นภาพในข่าวเมื่อกี้
เรื่องครอบครัวหัวร้อน

ไปที่จังหวัดระนองระยอง
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เลยที่ผมเคยบอกไง
ว่าทุกวันนี้เครื่องมือจัดระเบียบสังคมที่ดีที่สุด
คือสังคมออนไลน์มือถือ

นี่เอาล่ะถ้าสมมุติว่าตำรวจเขาให้อภัย
แต่ว่าดูภาพที่ชาวบ้านเขามาชุมนุมกันสิครับ

ชาวบ้านที่อื่นเขาก็คงรู้สึกเดียวกัน
เอาเถอะครับในทางในทางพุทธศาสนาทางธรรมะ

แต่สำคัญว่าสำนึกจริงหรือเปล่า

ต้องไม่รู้กี่แห่งกลางเหมือนกันหมด
ถ้ากลางโดยสันดารแบบนี้
ให้อภัยไปก็ไม่มีประโยชน์

มีคนติดใจเยอะครับว่า สำนึกจริงหรือเปล่า
รู้สึกตัวจริงหรือเปล่าหรือทำไปเพื่อจะเอาตัวรอด
ที่จะมีดำรงชีวิตอยู่ได้ในถ้ำกลางฝูงชน
นี่ก็เก็บมาขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณกราฟครับคุณมิ้นครับ
ใช่ครับหลายคนคิดเหมือนกันแล้วฮะว่ารู้สึกเขาสำนึกจริงหรือเปล่านะ เออทำมาหลายครั้งเหลือเกิน เออ
ถ้าอารมณ์ชั่ววูบสักหนสองหนนะพอไหวนะสักหนหนึ่งแต่นี่ไปที่ไหนก็อารมณ์ชั่ววูบหมดเลย
หลายจังหวัดด้วย นะฮะ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ เออ อะ